ชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่พร้อมนายโชคชัย
พนมขวัญนายกเทศมนตรีเมืองแพร่และคณะแถลงจัดงาน
ประเพณีสงกรานดอกลมแล้งบานสงกรานเมืองแป้
นุ่งหม้อห้อมแต้งามตา นุ่งหม้อห้อมแต้งามตา
ยอดของกินเมืองแพร่ในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพัน
ณ ข่วงวัฒนธรรมเทศบาลเมืองแพร่จังหวัดแพร่
สำหรับกำหนดการจัดงานประเพณีสงกราน
ดอกลมแล้งบานสงกรานเมืองแป้นุ่งหม้อห้อมแต้งามตา
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีไฮไลท์สำคัญคือการประกวดลาบแพร่
ที่เป็นหนึ่งเอกลักษณ์เดียวในเครื่องปรุงคือจะต้องมีมะแขวน
นอกจากนั้นยังมีขนมจีนน้ำหมูใสหาที่ไหนในโลกไม่มีมีที่จังหวัดแพร่อย่างเดียว
การแข่งขันจุดสโป๊กหนึ่งเดียวในโลกสโป๊กเมืองแป้
และชมขบวนแห่รถแกงคั่วจึงเชิญชวนนักท่องเที่ยวไปร่วมสนุกสนาน
งานสงกรานล้านนาที่เมืองแพร่ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้